นะคะเอาทหารออกจากกอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี
เจ้าของเจ้าชั้นก้าวใกล้วิทยาลัยชั้นก้าวใกล้วิทยาลัย
ทำได้ไหม
ใครผิดใครผิดเขาทำได้ไหม
ใครเป็นนายกอย่างนั้น ใครทำมันไม่ที่ไหน
คุณหาดิมันไหม้ที่ไหน
โอ้โหคุณคิงคะดูเดือดจริงค่ะ
นี่เป็นกองเชียร์นะคะของทั้งสองฝั่ง

รวมไทยสร้างชาตินำโดยลุงตู่ค่ะลงพื้นที่
ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แล้วดันไปเจออีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือเป็นทางด้านของพักเก้าไกลที่มาเดินหาเสียงเหมือนกัน
จังหวะนี้นะคะมันเป็นจังหวะที่หวิดปะทะพอสมควรค่ะ
กองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะคะเขาก็ตะโกนต่อด่าทอกันอะ
มันเป็นเรื่องจังหวะที่พักเก้าไกลเขากำลังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ
การลดกำลังทหาร จังหวะนั้นค่ะกองเชียร์ของทางฝั่งรวมไทยสร้างชาติ
ก็ตะโกนกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้
บรรยากาศค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพราะไปเดินหาเสียงที่ตลาดนัดศรีบุญเรือง
โอ้อะไรมันจะขนาดนั้นนะคะ
คุณผู้ชมคะตรงจุดนี้ค่ะ
ไปมาก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปขอความร่วมมือบอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวแยกกันหาเสียงคนละฝั่งก็แล้วกันค่ะอะให้ไปอยู่กันคนละมุมตลาด
ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนะคะ
ผู้สมัครก้าวไกลเขตหนึ่งที่จังหวัดกระบี่คุณวสินค่ะ
และยังมีผู้ช่วยหาเสียงกำลังขึ้นรถหาเสียงอยู่ที่ถนนวัฒนธรรม
อันนี้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ปรากฏว่าไปเจอจังหวะที่
เขากำลังจะแจกเป็นลักษณะเหมือนแผ่นพับเหมือนโบรชัวร์ที่แนะนำตัว
แล้วปรากฏว่าชาวบ้านไปตะโกนด่าแล้วบอกไม่ขอรับไอ้แผ่นพับนี้
เพราะไม่พอใจที่จะไปยกเลิกหรือแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วเกิดบรรยากาศยังไงบ้างลองไปดูค่ะ
ไปไกลๆครับไม่เอาพักไปไกลๆครับ ไปไกลๆเลย
แก้หนึ่งหนึ่งสองไปไกลๆครับแก้หนึ่งหนึ่งสองไปไกลๆเลย
ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ไม่ใช่พรรคไม่เอาครับไม่เอา
ไปเลยไปไปไกลไปไกลไปไกล

โอ้โห คือในแต่ละพื้นที่เราก็ต้องยอมรับจุดหนึ่งนะคุณคิงว่า
ก็จะมีกองเชียร์ของแต่ละพรรค แต่ละฝั่งเป็นธรรมดาแหละนะคะ ใช่

บอกแหมคึกคักกันทีเดียวค่ะเพราะอะไร
ดูซิว่าลุงป้อมไปไหนแล้วนั่งอะไรคะคุณคิง

เป็นรถไฟแหมนั่งเท่เลย
เป็นรถไฟขบวนเร็วหนึ่งสามห้าค่ะสายกรุงเทพอุบลราชธานี
ท่านเดินทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ

จะไปไหนไปปราศัยใหญ่ที่โคราชค่ะ
ป้อมเนี่ยเลือกนั่งโบกี้แบบพัดลมนะคะ

ตลอดเส้นทางเนี่ยนะคะก็จะมีสถานีชุมทางขนาดใหญ่
จะมีเหล่าบรรดาประชาชนแฟนคลับเหมือนกันค่ะ

มีให้ดอกไม้ชูป้ายส่งเสียงเชียร์คึกคักเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเอื้อมไปถึงแล้วหอมแก้มท่านได้ก็คงจะทำ
ป้อมบอกแบบนี้นี่เป็นการนั่งรถไฟในรอบสี่สิบห้าสิบปีเลย
คราวนี้ขอปักทงในภาคอีสานให้ได้ค่ะ